ดูต่อกันที่คนบันเทิงส่งต่อน้ำใจในช่วงโควิดกันหน่อยนะคะสำหรับพี่แจ๊ดพี่แจงชวนชื่นค่ะ
ร่วมสมทบทุนสะพานบุญครั้งนี้กันกับหนุ่มแจ๊คแฟนฉันชุดใหญ่ชุดโตเลยนะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะบริจาคข้าวสารจำนวนสองตันนะเอาไปให้กับแจ็คแฟนฉันเอาไปไหนต่อ
เอาไปมอบให้กับพี่น้องที่เดือดร้อนจากการระบาดของโควิดนี่แหละค่ะซึ่งพี่แจงภรรยาของพี่แจ๊ดชวนชื่นนะคะ
ได้โพสต์ผ่านไอจีส่วนตัวบอกว่าขอบคุณน้องแจ๊คนะที่เป็นสะพานบุญ
พี่เนี่ยไม่ได้ไปแต่ขอส่งข้าวสารไปให้แล้วกันสองตัน
หวังว่าจะช่วยคลายทุกร้อนของพี่น้องกันได้บ้างนะคะรวมด้วยช่วยกันนะฮะ
สุดยอดเลยเช่นเดียวกันเลยกับพี่หนุ่มกะลาค่ะ
ส่งความช่วยเหลือให้พี่น้องที่เดือดร้อนต่อเนื่องเช่นกันเมื่อวานนี้เนี่ย
ตัวได้โพสต์ผ่านไอจีส่วนตัวบอกว่าส่งถุงยางชีพ
ไปช่วยพี่น้องชาวใต้ที่เกาะสมุยสามร้อยห้าสิบชุดเลยนะครับ
ออภัยที่ไม่ได้ลงไปมอบด้วยตัวเองต้องบอกเลยว่าพี่หนุ่มเนี่ยคอยช่วยเหลือพี่น้องที่เดือดร้อนกันตลอดเวลาหลายพื้นที่นะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่หนุ่มเองก็ได้ไปมอบข้าวสารหมื่นกว่ากิโลเลยนะเห็นว่าไปตามชุมชนในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลห้าชุมชนนับนับแล้ว สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ หลังคาเรือนได้อิ่มท้องกันไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะสุดยอดน้ำใจทุกคนเลยค่ะ
ใครมีกิจกรรมดีอะไรแบบนี้ก็ส่งต่อแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกันได้เท่าที่เราจะไม่เดือดร้อนนะคุณผู้ชมนะ